ถ้าจำได้ก่อนหน้านี้เพิ่งจะโดนต่อยไปใช่ไหมคะ
ที่มีประเด็นว่าอยู่ให้แถลงข่าวอยู่

แล้วก็มียูทูบเบอร์มาต่อยนั่นรอบนึงแล้ว
คราวนี้ตบปากแตกพาดหัววันนี้
ทุกคนตกใจหมดเลยตอนนั้นว่าพี่ศรีไปตบใคร

กลายเป็นว่าพี่ศรีเลือดซิบมุมปากอย่างนี้เลยค่ะ

คือวันนี้พี่ศรีเนี่ยไปกรกตจริงก็ร้องหลายเรื่องนะ

คุณเอาแต่พักแบบใหญ่ไม่กี่พักมาดีเบตกัน
ถือว่าไม่เป็นธรรมถือว่าเป็นการแบบโน้มเอียง
เผลอการเลือกตั้งจะโมคะเอาพี่ศรีร้องแบบเนี้ย
แล้วก็ไปร้องประเด็นเรื่องเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาทของพักเพื่อไทย
ทีนี้ปรากฏว่าจังหวะให้สัมภาษณ์อยู่ให้สัมภาษณ์อีกแล้ว
มีผู้ชายคนหนึ่งใส่สูตรมาเลยนะคะร่างใหญ่หน่อย

เดินมาถึงปุ๊บฟาดปากพี่ศรีพึบเข้าไป

ทำไม ทำไม ฮะ
เลย พรรคก้าวไกลอย่างนี้
ร้องมั่วเลย ร้องมั่วเลย ว่าหลังจากที่เรา ก็มาเขาก็ชกผมเลย อ๋อชกเลย
ใช่ไหมครับอ๋อ เขามาคุยอะไร
กับเราก่อน ไม่ได้คุยเลยใช่ไหมครับ?
ทุกวันทุกวันเลย แจ้งเลย เห็นไหมเลือดกบเลือดซึมเลยอะ

คือเป็นสิทธิ์ของเขาจริงที่ เขามีสิทธิ์จะร้องเรียนครับ
แต่บางครั้งคนก็ไม่พอใจในการร้องทุกเรื่องของเขา

แต่เรื่องทำร้ายร่างกายคืออันนี้ยังไงก็ผิดกฎหมาย

อ่าซึ่งคนที่มาต่อยพี่ศรีวันนี้เนี่ย
เมื่อกี้เนี่ยเขาเป็นอาจารย์เกษียณมหาวิทยาลัยเอกชนคนหนึ่งค่ะ
ซึ่งไม่ได้ตั้งใจมาหาพี่ศรีนะ

บอกว่ามันเป็นการร้องที่พร่ำเพลือ
ไม่สร้างสรรค์แล้วก็บ่อนทำลายประชาธิปไตย
อันนี้คือเหตุผลของอาจารย์ท่านนี้

มีเสียงไหม ยืนฟังผมถ่ายรูปเขาด้วย ถ่ายรูป ติดตามการร้องเรียน อ๋อ คือเราติดตามการร้องเรียน พี่เมื่อกี้ตอน
เขาร้องเรียนมานานแล้ว ยื่นตะพึดตะพือ ถ่าย ถ่าย ถ่ายที่ ไม่ไม่ผมพี่เมื่อกี้ตอน ที่ตอน ที่นั่นถ่ายไว้ปะพี่ถ่ายไว้ปะ ขอขอแล้ว ขอแล้ว ขอ ถ่ายตอนไหนถ่ายตอนที่พี่ต่อยพี่ สีใช่ไหมคะ
ไม่ได้ถ่ายหรอกตอนต่อยอะผมเข้าไปตบแค่พัวเดียวนั่นเอง ผมตบครับ เราต่อย พี่ศรีเขาบอกพี่

ชัดถ้อยชัดคำ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา